กลับมาในเรื่องนี้เรื่องของทรัพย์สินคุณผู้ชมค่ะ
ยุคนี้ต้นไม้เป็นทรัพย์สินที่หลายคนหวงแหนแล้วนะคะ
แล้วการขโมยต้นไม้ก็เป็นสิ่งที่พวกมิจฉาชีพให้ความสนใจมากตอนนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีต้นไม้เป็นทรัพย์สินอยู่มากก็ต้องดูแลทรัพย์สินของท่านดีนะคะ
โจรรายนี้ค่ะเข้าไปที่ร้านขายต้นไม้เลยคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็เลือกนะคะต้นไม้ที่ตัวเองสนใจ
ดึงมาทั้งรากเลยแล้วก็เอาใส่กระสอบไป
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
คุณชะลาเทพนะคะซึ่งเป็นเจ้าของร้านต้นไม้เนี่ย
เขาเปิดให้ดูนะคะโพสต์นี้นะคะ
เห็นไหมคะมันเข้ามาแล้วก็เลือกนะคะ
เหมือนเข้ามาช้อปปิ้งเลยแต่มาตอนเจ้าของไม่อยู่นะคะ
ดูต้นนู้นต้นนี้ชอบต้นไหนนะคะก็เลือกต้นไม้ที่เข้าตาแล้วหยิบใส่ถุงปุ๋ยแบบถอนรากไปเลย
นี่ค่ะชมต้นไหนชอบต้นไหนนะคะเหมือนมาช้อปปิ้งเลยเหมือนมาซื้อของในร้านสะดวกซื้อค่ะ
นี่คือคลิปที่คุณชลาเทพซึ่งเป็นเจ้าของร้านกล้องไพรไม้ประดับอยู่ที่ตลาดไม้งามที่อำเภอบางใหญ่นนทบุรี
เขาโพสต์นะคะแหม่มาในช่วงที่เขาปิดร้านแล้วเลือกไปนะคะ
ต้นไม้ราคาแพงค่ะต้นนึงเนี่ยแสนห้าอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โหช่างเลือก

ใช่เขาสันนิษฐานแบบนี้เลยว่าต้องเล่นต้นไม้
เพราะเลือกไปแต่ละต้นนี่แบบราคาหนักทั้งนั้นเลย
ต้นหูช้างด่างขาวอย่างนี้เอาไปต้นหนึ่งเนี่ยแสนนึงอย่างนี้ค่ะ
ต้นกระดาษดำด่างต้นบุษราคำต้นจันป่าด่าง

พอได้สมใจแล้วก็หนีไป
ทิ้งไว้แต่กระถางให้ดูต่างหน้า
นี่ค่ะนี่เป็นภาพตอนห้าทุ่มครึ่งของวันที่สิบหกสิงหาคมที่ผ่านมา
น่าจะเป็นผู้หญิงนะคะเขาคาดแบบนั้น
แล้วก็คงจะเป็นผู้หญิงที่เล่นต้นไม้ด้วย

แล้วสำคัญตรงนี้คือเจ้าของร้านเขาบอกต้นที่เอาไปเนี่ย
คือลูกค้าสั่งจองแล้วทั้งนั้นเลย
เขาก็ต้องโทรแจ้งลูกค้านะซึ่งก็ต้องดีหน่อยที่ลูกค้าเข้าใจ
แล้วก็ให้กำลังใจด้วยนะคะตอนนี้ไปแจ้งความแล้วค่ะ
พร้อมกับคลิปนี้นี่ค่ะเจ้าหัวขโมยรายนี้นะคะ
ถูกแจ้งความไว้แล้วที่สพบังใหญ่กำลังไล่ดูนะคะ
กล้องวงจรปิดตามจุดต่างต้องเอาตัวมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ
ต้นไม้ของใครใครก็รักนะคะดูแลทรัพย์สินดีคุณผู้ชมค่ะ
อะไรที่ไม่เคยหายเดี๋ยวนี้หาย
แล้วอะไรที่มีค่าหายบ่อยมากนะครับ
อย่างรถดัดแปลงคันนี้เป็นรถกอล์ฟฮะ
เขามาดัดแปลงเป็นรถตัดย่าจอดไว้หน้าร้าน

ขับรถกระบะมาเปิดท้ายแล้วก็พยายามยกรถคันนี้
ขึ้นกระบะแล้วก็ขับหนีไปเฉิบเลยฮะ

โอ้โหนี่แสดงว่าจ้องไว้แล้วนะเนี่ย
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดครับคุณผู้ชมครับ

อย่างที่ผมบอกนะฮะมาจอดที่หน้าร้านรับซ่อมคอมพิวเตอร์
ซึ่งตั้งอยู่บริเวณถนนประจันตคามตะบนหน้าเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีครับแล้วขโมยรถกอล์ฟดัดแปลง
เป็นรถตัดย่าเอาไป เหตุเกิดขึ้นช่วงประมาณตีห้าของวันที่สิบห้า
สิงหาคมที่ผ่านมานะครับคนร้ายเนี่ยเป็นชายสามคน
ขับรถมาจอดแล้วก็เปิดท้ายรถทำให้ไม่เห็นป้ายทะเบียนชัดเจนนัก
จากนั้นพวกเขาก็พยายามยกยกรถกอล์ฟออกจากพงหญ้าก่อน
แล้วเอาไปขึ้นท้ายกระบะแบบนี้ฮะเห็นไหมครับ
มันต้องใช้เวลานานนะเพราะดูท่าทางมันหนักน่าดู
ก็เนี่ยมากันหลายคนเขาต้องคำนวณไว้อย่างดีแล้วล่ะนะ
ยกได้สามคน นี่แหละครับอีลุงตุงนังอยู่ตรงนี้
ประมาณสิบห้านาทีแล้วก็ยกได้สำเร็จ

บอกว่าช่วงโควิดสิบเก้าคนร้ายชุมจริง

ครับนี่ฮะ แบ่งกันทำงานเลยครับงัดเลย โอ้โห
ถนนลากค้อนตะบนหน้าไม้อำเภอลาดหลุมแก้ว
กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ขณะเกิดเหตุประมาณตีสองของวันที่สิบหกที่ผ่านมาครับ
หมาเห่าไม่หยุดนะฮะแต่เขาก็ไม่สนใจนะครับ
คราวนี้เนี่ยเจ้าของบ้านก็หมาเห่าหมาเห่านะฮะ
ก็ไปเปิดกล้องวงจรปิดดูสินะครับ

ใช่เห็นคนร้ายกำลังแงะเลยกำลังแงะกำลังงัด
ก็เลยวิ่งลงมาแล้วตะโกนขู่ว่าไงรู้ไหม
พ่อเอาปืนมาคนร้ายตกใจฮะ

ใช่คนร้ายตกใจครับทิ้งรองเท้าเอาไว้แล้วก็รีบหนีไปฮะ
แต่ว่าไปกับถาดใส่เงินที่งัดแล้วได้ประมาณสักห้าร้อยกว่าบาท
แต่เจ้าของโกรธมากเพราะว่าเครื่องซักผ้า
เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งซื้อมาให้บริการลูกค้า
ขณะที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเขาเก็บลายนิ้วมือนะครับ

และจากการโพสต์เนี่ยนะฮะ ก็มีการย้ำเตือนโดยในเพจเจ๊ม้อยวีพลัส
ทำให้ทราบว่าไอ้คนร้ายเนี่ยตะเวนก่อเหตุที่อื่นด้วยนะ
ไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยนะครับโดยเฉพาะช่วงที่ทางราชการเขาบอกว่า

ก่อนหน้านี้ค่ะหนึ่งวันเนื่องจากว่าร้านกาแฟค่ะ
เลยบูธโพสต์แบบว่าให้คนเห็นมากยิ่งขึ้น

ล้เคียงเขาเห็นโพสต์พอดีว่าคนร้ายน่าคุ้น

ตู้น้ำมันตรงแถวโรงพยาบาลไซน้อยค่ะ
ก็คือทำทำวิธีการขายอย่างนี้เลย
รูปร่างลักษณะเสื้อหมวกกันน็อกรองเท้าแล้วก็กางเกงคือเหมือนกันเลย
แต่มาสองคนแต่คือเป็นสีแดงเหมือนกันเลยคล้ายกันมาก
ค่ะเขาก็เลยส่งมาให้ดูว่าอยากให้ช่วยจับให้ได้
อืมนี่ค่ะเดี๋ยวต้องไปดูวงจรปิดในมุมอื่นๆด้วยนะคะติดตามคนร้ายต่อไปค่ะ